เกิดเหตุสลดครับเมื่อมีควายท้องแก่เดินข้ามถนน

ทำให้รถตู้โดยสารชนบนถนนหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งจังหวัดชนบุรี
ก่อนจะถูกรถกระบะที่วิ่งตามมา
ชนซ้ำจนควายตายคาถนน
แต่ว่าคนขับรถตู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ
ผู้โดยสารในรถตู้ทุกคนโชคดีนะครับที่ปลอดภัยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนหมายเลขสาม
สายสัตหีบกบินบุรีตำบลสะสี่เหลี่ยม
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชมบุรีนะครับ
โดยตำรวจภูทรพนัฐนิคมพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุรถชนควายท้องแก่จนตาย
ในที่เกิดเหตุพบซากควายเพศเมียท้องแก่
อายุประมาณห้าปีนอนตายอยู่ในพงยากข้างถนน
สภาพที่หัวมีบาดแผลชะกันเลยนะครับ
หมายเลขทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ สุรินทร์
โดยรถตกลงไปข้างทางห่างจากถนนไปกว่าสามสิบเมตร
สภาพรถด้านหน้าฝั่งคนขับพังเสียหายครับ

คนขับรถได้รับบาดเจ็บที่มือและขาเป็นแผลฉีกขาดนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเหตุธรรมสถาน
ได้เข้าช่วยเหลือทำแผลในเบื้องต้น

ผู้โดยสาร สิบห้า คนโชคดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
อกจากนี้ก็ยังพบรถกระบะ
มีตู้ทึบขนส่งสินค้ายี่ห้ออีซูซูสีขาวหมายเลขทะเบียน
ทพชชิง สามเก้าสี่สี่ กรุงเทพมหานคร

แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
นายสุเทพคนขับรถตู้เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ขับรถออกจากจังหวัดสุรินทร์มุ่งหน้าไปจังหวัดระยอง
โดยมีผู้โดยสารจำนวน สิบห้า คนอยู่ในรถ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุสภาพอากาศตอนนั้นมีหมอกลงหนา
ประกอบกับยังเป็นช่วงกลางคืนถนนมืด

ได้วิ่งออกมาข้างทางจากข้างทางในระยะกระชั้นชิด
คนขับรถตู้พยายามหักรถหลบแล้วแต่ไม่พ้นชนควายเข้าอย่างแรง
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางนะครับ
ส่วนรถกระบะที่ขับมาตามหลังก็เบรกไม่ทันเหมือนกัน
ก็ชนควายซ้ำเข้าไปอีกจนควายตายนะครับ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็จะติดตามตัวเจ้าของควายมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ค่ะนี่เป็นเรื่องของการชนควายนะคุณผู้ชมมาดู